ครับเอาล่ะมาดูเรื่องของไฟที่มันไหม้ปริศนาที่บ้านแถวนนทบุรีน่ะ อืม
ไหม้จนหาสาเหตุไม่ได้ก็เรามองไปเรื่องสิ่งลี้ลับ
จนวันนี้ถึงขั้นอาจารย์ออสต้องลงพื้นที่
นะครับเอาไปดูคลิปไฟไหม้อีกทีก่อนฮะ พ่อหลับยัง นี่ไม่เหลือ นี่ ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้
เอาดับเลย เขาเพิ่งมาตรวจ
ไหม้เองเหรอไหม้ได้ยังไงไหม้เป็นจริงเป็นจังมากเลย
กราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับนางสาวส้มอายุยี่สิบเจ็ด
เช่าบ้านหลังนี้บอกว่านี่เอามือถือถ่ายเองเลยนะ

หลายอย่างเลยในบ้านตู้เสื้อผ้าโต๊ะลิ้นชักที่นอนกองเสื้อผ้า
ไหม้เป็นสิบสิบครั้งเนี่ยก็ช่วยกระดับไฟ
คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้อยู่ในซอยวัดลาดประดุกครับ

ผู้เช่าเอาคลิปไปขอให้ช่างไฟมาตรวจสอบหน่อย
ก็ยืนยันสาเหตุบอกไฟที่ลุกไม่ได้มา

เพราะตรงจุดที่มีไฟไหม้ไม่มีสายไฟฟ้าเลย
คุณผู้ชม วันนี้นะครับวันนี้ถึงมือ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปเองเลยนะลงพื้นที่ไปเจอร่องรอยจุดที่ไฟไหม้เต็มไปหมดเลย
จุดต่างๆอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนต้น คุณส้มก็มาเปิดใจอีก
บอกเช่าบ้านหลังนี้มาสองเดือนมีลูกสี่คนนะ คนโตผู้หญิงสิบสอง
ลูกชายสามคนสิบเอ็ด หกแล้วก็หนึ่งขวบตามลำดับแล้วก็มีหลานสาวอีกคน
ช่วงที่เกิดไฟไหม้เนี่ยนะเธอกับน้องสาวออกไปทำงานนอกบ้าน
โดยลูกลูกคนเล็กเนี่ยเอาไปด้วยเหลือเด็กสี่คนอยู่ในบ้านกัน
เพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าเบอร์เธอบ้านไฟไหม้บ้านไฟให้ไฟไหม้
เพราะเด็กวิ่งมาบอกตอนแรกก็คิดว่าเด็กทำหรือเปล่า
คาดคันคาดคันเด็กหลายรอบเด็กบอกไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำจริง
คราวนี้ทำยังไงเอาเด็กออกนะออกจากจุดที่มันเกิดไฟไหม้ไปอยู่ในห้องนอนซิ
ไปอยู่ในห้องนอนปรากฏว่าคุณผู้ชมคุณวราพรไฟมันก็ยังไหม้อีกฮะ ไฟก็ยังไหม้อีก
ไฟติดแบบนี้มาเป็นร้อยครั้งแล้วเธอบอก ยังหาคำตอบ ไม่ได้ หาคำตอบไม่ได้นะ โอ้โฮ เป็นร้อย ครั้ง อืม
บนบานที่ไหนก็ไม่เคย นะฝันไม่ดีก็ไม่เคย
ก็เลยคิดโอ้โหสงสัยมันเป็นเรื่องลี้ลับหรือเปล่า
ถามก็สอบถามลูกก็ปฏิเสธตลอด
แต่เราก็ลูกลูกปฏิเสธตลอดแต่เราก็เอ่อ
คิดว่าลูกอยู่ดีจนกระทั่งเก็บลูกเข้าห้อง
อยู่ในห้องกันแล้วเราเป็นคนเดินออกมา
เอาลูกเข้าห้องกันเรียบร้อยแล้วอีกสองนาทีพี่เดินออกมาไฟไหม้
มีกลิ่นแต่ถ้ามันไม่หนักจริงมันก็ยังไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรไง
อ่าใช่พี่เขาก็เห็น
เราถึงได้แบบเราถึงได้แบบว่าเออมันไหม้จริง
พี่ยังมองในมุมวิทยาศาสตร์หรือว่าศัยศาสตร์
ก็ศัยศาสตร์เยอะกว่านะถ้าพูดถึงนะ
เพราะว่าวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีใครหาสาเหตุได้
เจ้าหน้าที่ไฟฟ้าก็มาแล้ว เขาก็ ใช่
พี่เขาก็ยังพูดเลยว่าในตู้นี้มันไม่มีไฟ
ไม่มีอะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วดูทุกจุดแล้วมันที่มีไฟไหม้อย่างนี้
มันไม่ได้อยู่ใกล้ปลั๊กไฟหรือสายไฟ
ไฟสายไฟไม่มีเสียหายเลย

แกไปหาครับคุณผู้ชมฮะไปหาหาอะไรอาจารย์
หาจุดความร้อนมันต้องมีคือแกมองหลักวิทยาศาสตร์ไง
มันต้องมีจุดความร้อนนักข่าวนะครับ
ที่ไฟมันจะไหม้ไม่ได้มาจากก๊าซธรรมชาติ
อยู่ใต้ดินหรือแร่ธาตุที่ติดไฟ
จะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่ไฟมันจะติดเองนะครับ
ต่อให้มีสารเคมีทั้งด่างทัพทิมกับน้ำมันพืชรวมกัน
ก็เกิดไฟไม่ได้นะครับจะเกิดแค่ความร้อนสูงเท่านั้น
ตัดประเด็นนี้ไปได้เลยเพราะบ้านนี้ก็ไม่มีด่างทับทิม
อาจารย์ออสมองว่าบ้านหลังนี้คล้ายกับหลายสถานที่
ที่ยังหาสาเหตุไม่ได้แต่ก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะ
ไปแจ้งความแล้วคราวนี้ทำยังไงอะพิสูจน์หลักฐานต้องมาแล้วล่ะ
มาเก็บรายละเอียดแล้วหาข้อยุติให้ได้ว่า
ไฟเนี่ยนะเกิดขึ้นได้ยังไงหรือใครจุดครับ
แต่ที่สำคัญหมอปลาก็เคยบอกใช่ไหม
อาจารย์ออฟก็เคยบอกใช่ไหมติดกล้องวงจรปิดสิ
ดูสิไฟมันจะไหม้อีกไหมนะครับ
เพราะว่าเห็นกันตอนที่ไหม้แล้วแต่ว่าตอนที่ประกายไฟมันเริ่มมา
เนี่ยมันมาได้ยังไง กล้องวงจรปิดน่าจะบอกได้นะคะ ใช่ ครับ